แก๊งคอร์เซ็นเตอร์มามุกใหม่ครับคุณผู้ชมครับ
เอารูปผู้กำกับไปใส่แอปฮะ

หลอกว่าเป็นตำรวจคุยด้วยฮะ

ตำรวจรุ่นตำรวจขยับปากแล้วมิ้น
ไม่คือต้องบอกก่อนว่าเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ มันได้หมด
สมมุติมิ้นอยากจะใช้เป็นหน้าแบบหน้าพี่มดดำอย่างนี้แต่เป็นเสียงมิ้นพูดเอง
แต่มันจะเป็นเสียงพี่มดดำเป็นหน้าพี่มดดำเป็นอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย

นี่ตำรวจปากเบี้ยวเลยนะคุยไปปากเบี้ยวไป

ใช่ครับเขานำภาพนะฮะแก๊งคอร์เซนเตอร์นำภาพตำรวจไปใส่โปรแกรมตัดต่อ
ทำให้ปากขยับได้แต่ผลปรากฏว่าปากเบี้ยวฮะ
สร้างความมือฮาแล้วก็ขำขันในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
จากการสอบถามนะฮะพันตำรวจเอกนิทัศน์นะครับแหวนประดับนะ

เปิดเผยว่ากลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยได้ใช้แอปพลิเคชันทำให้เนียนครับ
จากตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเริ่มจะรู้แล้วว่าใช้แอปเพื่อมาหลอกแล้วก็บังคับให้เปิดกล้องนะครับ
โดยหลอกว่าตำรวจจะคุยด้วย แต่ดูก็รู้ว่าเป็นการใช้แอปขยับปาก อืม
อยากจะเตือนพี่น้องประชาชนอย่าไปหลงเชื่อพวกมิจฉาชีพ
ทั้งนี้เนี่ยหากใครไม่มั่นใจขอให้โทรมาสอบถามได้ที่
สพเมืองชนบุรีนะครับแล้วก็เช็คให้ชัวร์ก่อนนะครับ
หากมีการอ้างเป็นตำรวจสถานีไหนเนี่ยก็โทรไปสถานีนั้นครับ
และในส่วนของการนำภาพดูฮะดูปลอมมากครับดูฮะ ดูฮะ คือ
จริง เหมือนตำรวจไปฉีดโบท็อกมาครับผม
ไม่อันนี้เหมือนขอโทษนะคะอันนี้ไม่ได้ว่าตำรวจนะ
แต่ด้วยโปรแกรมที่มันทำออกมาไม่สมบูรณมันผีมากอะค่ะ
อันนี้ผีจริงคือถ้าบอกว่าผีปอบเข้าแล้วเรียกหมอปลามา
ถูกต้องดูฮะนี่หน้าตรงยังโอเคนะขยับปากปุ๊บเจ๊งเลยทันทีนะฮะ
ดูฮะ ดูฮะ ขออภัยจริง
ดิฉันเห็นใจนายตำรวจนะ แนะนำให้แบบตามจับตัวแก๊งนี้ให้ได้นะ ท่านนี้ด้วย
เพราะว่าภาพลักษณ์ท่าน เละหมดเลย
เละหมดมันเออพังเลยอะ
นะฮะส่วนใครที่ถูกนำภาพเนี่ยไปโพสต์ลงจนได้รับความเสียหายทางตำรวจ
ก็บอกว่านะครับให้มาแจ้งความเพื่อดำเนินคดีนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเขาก็แจ้งความเดินคดีเป็นที่เรียบร้อย
พร้อมขอเตือนไปถึงคนที่ทำอย่าทำแบบนี้เลยเพราะว่า

นะครับอย่าหาทำนะฮะดูอันนี้คือแบบโอ้โหใช้แอปขยับปาก
นี่ฮะนี่ตัวจริงหรือเปล่าฮะ ใช่ค่ะ
ใช้เป็นหน้าผมเลย แต่ว่าเป็นภาพเก่าตั้งแต่สมัยเป็นรองผู้กำกับนะครับ
ทำไม่ได้เนียนเลย เพราะตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มรู้แล้วนะครับว่าเป็นการใช้แอปพลิเคชันเพื่อจะมาหลอก จะบังคับให้เปิดหน้าเปิดกล้องคุยหลอกว่าใช้รูป
ตือนพี่น้องประชาชนนะครับ ว่าอย่าไปหลงเชื่อนะครับ พวกมิจฉาชีพแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับชัดเจนนะครับว่าจะหลอกเงินจากท่านนะครับ อือหือนี่ฮะท่านผู้กำกับมาเองเลยนะฮะ ใช้รูปตั้งแต่สมัยที่เป็นท่านรองผู้กำกับอยู่ อืม
ตอนนี้ก็ดำเนินคดีแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นอกจากนี้แบบโจรก็มีความพยายามเนอะ

หาตังค์ไม่ได้แล้วไงมดคนไทยรู้หมดแล้วตอนนี้
ก็เลยมีแอปพลิเคชันวิธีการหลอกแบบแปลก
เยอะมากแต่ตอนนี้ก็ไม่สามารถทำอะไรได้
อย่างพี่หนุ่มเมื่อวานนี้ในรายการก็มีมากู้โทรมาว่า
โชว์ออกรายการ ใช่นะครับผม สัมภาษณ์ซะหน่อย